เรื่องอาชีพเนี่ยมีพี่คนนึงเขาเป็นพ่อค้าขายสาระเป๋า
ตอนนี้ไม่ขายละสาระเป๋าไปทำอาชีพใหม่ดีกว่า
อาชีพที่ว่านี้นะคะมีแค่ไฟฉายกับขวดน้ำ
ก็ทำมาหากินได้แล้วจะเป็นอะไรไปดูสิคะ
ล้วงจะล้วงก๋วยเตี๋ยวเลยนะ

ไม่ได้ล้วงแล้วก็ไม่ได้ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรทั้งนั้น
มีตะเกียบคีบเหมือนคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวก็จริง
แต่พี่เขากำลังคีบแมงมันค่ะคุณ
ฮะ คีบแมงมันในรูนี่แหละ
ถือว่าเป็นของดีของเด็ดของอร่อยของชาวเหนือเขาเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ชาวบ้านในตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเนี่ย
พอตกค่ำมานะก็จะนัดกันแล้ว
ออกมาออกมาเอาขวดน้ำมาเอากระป๋องมาเอาตะเกียบมา

เพื่อที่จะไปคีบหาแมงมันเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ซึ่งแมงมันนะมันจะไปอาศัยอยู่ตามรูในดิน
ตามข้างทางในสวนในสนามย่าแบบนี้

ที่บอกว่าพี่คนนี้นะเมื่อก่อนเขาขายสาระเป๋า
ตอนนี้พักก่อนสาระเป๋าเอาไว้ก่อน
ตอนนี้ขอออกมาหาแมงมันดีกว่า
ปีหาได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคุณ
เป็นของหายากที่ใครก็ต้องการนะคะ
ราคาดีดีราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรอฟัง

พี่เขานะคะก็จะต้องไปหาไฟมานะมาตั้งไฟส่องนะคะ
พอส่องไฟแล้วตั้งให้เห็นชัดแบบนี้

ค่อยใช้ทักษะการใช้ตะเกียบ
คีบทีละตัวเก็บใส่ขวดเอ่ย
เก็บใส่กระมังเอยไปแบบนี้ค่ะ

เอาไปขายกิโลกรัมนึงเนี่ย
ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลย

แล้วเป็นของที่หลายคนชื่นชอบเพราะรสชาติมันดี
อย่างเมนูที่นิยมกันนะคะ

ระหว่างญี่ปุ่นกับไทย

แล้วก็เอาแมงมันมาวางเอาไว้สองตัว
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูนะว่าเขาทำอย่างนี้จริง

แล้วต้องบอกอย่างนี้ว่านี่เป็นสูตรเป็นเคล็ดลับเลยนะว่า

เพราะคุณยายเขาสั่งมา

ใส่ได้ไม่เกินสองตัวต่อข้าวหนึ่งก้อนนะ

กล่อมนี่เราบอกเลยนะคะว่า

แล้วก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ออกไปหาอะไรตามธรรมชาติแบบนี้ก็มาเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้ได้
ครับคือเขาเห็นบอกว่า

ใช่ค่ะมันเป็นฤดูกาลของมันด้วยนะ

แต่ไม่เคยเห็นเมนูซูชิ

เออลองดูคุณผู้ชมใครเคยทานนะส่งมาบอกเราก็ได้เหมือนกันนะคะ